ช่อง๓๒แห่งนี้สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีนะครับ
กับรายการที่เป็นขวัญใจของคนรากย่าทั่วประเทศ
เพราะเราคือร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
รายการที่เป็นที่พักพิงเป็นเพื่อนใจ
ของคนที่มีรายได้น้อยคนที่ประสบปัญหา
เงินทุนในการสู้ชีวิตนะครับ

ไม่รู้ว่าจะไปหาเงินที่มันเป็นก้อนใหญ่มาจากไหน
ชีวิตนี้คงจะหาไม่ได้แน่นอน
นี่ครับสมัครมาที่นี่นะครับ
เรายินดีให้เพียงแค่ร้องเพลงให้ถูกต้องเท่านั้นเอง
ค่ะขวัญใจรากย่าอย่างเราเรานะคะ
ก็มีเงินรอคุณคุณอยู่ค่ะ
เมื่อใดก็ตามที่ร้องครบสิบหยิบไปเลยค่ะ

คุณป่าเขาบอกว่าไม่มีอะไรก็ไม่มีได้
แต่ชีวิตต้องมีความหวังค่ะ

ความหวังเป็นสิ่งหล่อเลี้ยงและเยียวยาจิตใจ
ให้เราอยากอยู่ต่อในวันพรุ่งนี้และวันต่อไปค่ะ

แล้วก็มาพบกับนักสู้ชีวิตของเราคนล่าสุดนะครับ
ก็คงจำกันได้ดีนะครับเพราะว่าเขาอยู่กับเรามาแล้วสองวัน
วันนี้เป็นวันที่สามที่เขาจะมาอยู่กับเรา
และถ้าเป็นไปได้ตามฝันนะครับ

เขาต้องการหนึ่งแสนบาท

น้องครูผู้พิการทางกายแต่หัวใจไม่แพ้ครับ

ทุกครั้งที่มานะฮะคอสตูม การแต่งกายของน้องครูก็จะเปลี่ยนไป
แต่ก็ยังคงอยู่ในคอนเซ็ปต์ของคนเหนือคนเมือง
เช่นเดิมนะคะก็ครอบครัวนี้เขามีกันอยู่สามคนค่ะ
น้องครูแล้วก็คุณแม่แล้วก็น้องสาวนะคะ
ยินดีต้อนรับทั้งสองท่านด้วยสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
นี่ก็คือครอบครัวของน้องครูนะครับอยู่กันสามคน

เป็นคนที่มีความสามารถพิเศษอะไรหลายอย่าง
ใช้ปากวาดรูปได้
นะครับแกะสลักผลไม้ได้ชนะเลิศที่หนึ่งด้วย

และทุกวันนี้ก็เป็นหลักของบ้าน

ด้วยการวาดรูปขายนะครับตามถนนคนเดิน

ถือว่าเป็นคนที่มีความเพียรสูง
ความมานะสูงความตั้งใจสูง
แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเลยค่ะคุณผู้ชม
เข็นคอยพาไปไปทำกิจกรรมที่เขามีความฝันที่อยากจะทำ
สมัยก่อนก่อนที่คุณแม่จะต้องมาดูแลน้องเพียงคนเดียว

เมื่อก่อนทำงานอยู่
จัดรับเอกสารอะไรอย่างนี้ค่ะ

การอำเภอแม่สายค่ะ แม่สายเชียงรายนู่น
แล้วก็ก่อนจะมาดูแลน้องอีกอีกทีนึงก็คือ
ทำงานอยู่เป็นลูกจ้างอยู่เทศบาลค่ะตำบลออนใต้ค่ะ
อำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ค่ะ
พอดีน้องสอบได้ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีค่ะ
ก็ต้องไล่ลาออกมาดูแลน้องค่ะ ค่ะ
น้องครูว่าคนที่ยืนเป็นแบ็คอัพให้เรา
เข็นเราไปทุกที่คอยแบกของให้เราเพื่อให้เราได้ไปเรียนหนังสือ
เคยถามแม่ไหมว่าแม่มีความฝันอะไร?
เคยคุยกับแม่ครับคุยเล่นกัน
แล้วถ้ามีพื้นที่สักพื้นที่นึงแม่อยากจะทำอะไรอย่างนี้ครับ
แม่ก็จะบอกว่าเออแม่อยากจะเปิดร้านกาแฟอย่างนี้ครับเล็กอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็ขายของแล้วก็มีเปิดแกโลลี่รูปภาพของผมเนี่ยครับ
เผื่อลูกค้าเขามาดูจะได้มามาเห็นแล้วก็ผมอาจจะทำงานในนั้นด้วยอย่างนี้ครับ
ผมรู้ว่าแม่ก็ลำบากแม่ก็อยากจะทำตามความฝันของแม่
แต่ว่าเขาจะต้องเสียสละเพื่อที่จะทำเพื่อลูกครับ

ก็เหนื่อยนะคะ เหนื่อยมากค่ะ
แต่ก็ลูกก็คือชีวิตของเราอย่างนี้ค่ะ
เราก็ต้องสู้เพื่อลูกถ้าเขาสำเร็จก็เหมือนเราประสบความสำเร็จไปด้วยค่ะ
ก็ทำให้ดีที่สุดที่ชีวิตแม่คนหนึ่งจะทำได้อย่างนี้ค่ะ
เราจะสู้ไปพร้อมกันนะคะ
ลับในการเลี้ยงลูกเหรอคะคุณแม่
เอาอะไรใส่ลงไปในจิตใจของเขา

ที่เราคิดว่าดีคิดว่าทำแล้วทำให้เขาเนี่ยเป็นคนดี
สามารถอยู่ร่วมกับสังคมได้อย่างมีความสุขค่ะ
สอนเขาให้ดีที่สุดค่ะ
แม้บางครั้งแม่อาจจะไม่รู้บ้างก็ค้นคว้าหาความรู้ทางอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ว่าดูแลลูกอายุประมาณนี้ยังไง
ลูกสองคนระหว่างลูกชายน้องครูลูกสาวน้องใคร

น้องเขาก็เป็นคนน่ารักทั้งคู่อะค่ะ
ก็ช่วยเหลือกันอย่างน้องก็ช่วยเหลือพี่ค่ะ
ฝั่งนู้นเขามีน้อยใจบ้างไหม
ว่าแหมคุณแม่ไปโรงเรียนก็ไปกับพี่ครูมีบ้างไหมคะ?
ก็แรก ๆ ก็มีค่ะเนาะความคิดเด็ก
แต่แม่ก็จะสอนเอาให้ลูกสองคนมานั่งพร้อมกันเนี่ยค่ะ
ก็สอนลูกว่าพี่ชายเป็นอย่างนี้นะ
ลูกอย่าน้อยใจที่แม่ดูแลพี่ชายมากกว่าค่ะ
ก็สอนน้องถ้าช่วยอะไรพี่ได้ก็ช่วยค่ะ
แม่ไม่ได้ ลำเอียงหรือว่ารักลูกไม่เท่ากัน
ก็คือรักรักเหมือนกันนะคะ
ถ้าลูกได้ทานอะไรก็คือต้องได้ทานเหมือนกันค่ะ
ขอให้ลูกได้ได้ทานก่อนค่ะ
รถอันนี้ ถ้าคุณแม่ไม่เข็น เราไปเองได้ไหม
ถามว่าไปได้ไหมก็ไปได้ แต่จะช้าหน่อย แต่จะช้าหน่อย
ถ้าเป็นรถเดี๋ยวนี้มันมีรถที่เป็นเก้าอี้แบบไฟฟ้า
จะใช้ศอกได้เนี่ยจะเป็นคล้ายคัน
ถ้ามีรถแบบอย่างนั้นจริงพี่เป๊กว่าน่าก็น่าจะสะดวกขึ้น

เดี๋ยวต้องลองไปศึกษาก่อนว่าคันหนึ่งกี่บาท

ก็จะได้ผ่อนแรงคุณแม่ไปได้อีกสักหน่อยหนึ่ง
คือถ้าเป็นที่ราบที่อะไรเราก็ไปไหนมาไหนเองได้เลย

อืด รอเล่นพี่อยากให้มีความสุขนะ
ก็เรื่องสำคัญนั่นก็คือเรื่องเงินล่ะครับ
ถ้ามีเงินก็จะเอาไปใช้หนี้ด้วยห้าแสนก็ต้องได้ล้านหนึ่ง
หนี้ห้าแสนนะคุณแม่ เอาไปเตรียมเปิดร้านกาแฟ

จบก็อาจจะได้เป็นอาจารย์สอนอยู่
แล้วคุณแม่ก็ได้เปิดร้านกาแฟเปิดแกโลลี่ดั่งใจ
มีผลงานของครูในโชว์

ซึ่งมันเป็นไปได้ด้วยนะ มันไม่ใช่เรื่องฝันมันเป็นไปได้
ล้านบาทเนี่ยก็คือร้องให้ได้สิบเพลง
ตอนนี้ร้องได้มาตั้งสี่เพลงแล้วเหลืออีกแค่หกเพลงเท่านั้นเอง
นี่กำลังเดินทางไปสู่เพลงที่ห้าเพลงที่

แล้วก็ตัวช่วยของน้องครูเนี่ยยังเหลืออีกสองตัวช่วย

ยากเกินฝันกับเงินหนึ่งแสนบาทที่ตั้งเป้าไว้ที่อยากได้ทุนไปสู้ชีวิตตั้งแต่แรก

มาเริ่มกันเลยนะครับที่เพลงที่ห้านะครับ
เพลงนี้มีมูลค่า แปดหมื่น บาท
ถ้าพร้อมอินโทรเพลงที่ห้า มาเลยครับ
แหมชอบเพลงนี้โดยส่วนตัวเป็นพิเศษ
ชอบศิลปินด้วย แต่ผมกลัวร้องเนื้อผิดแล้วสิครับ
เพราะว่า บางคำก็จะไม่ได้งงว่าเอ๊ะเนื้อมันจะเป็นยังไง
เพลงนี้แสดงว่าไม่ค่อยได้ร้อง ไม่ค่อยได้ร้องครับ
แล้วเพลงก็เก่าแล้วด้วยเพลงนี้นานหลายปีอยู่
อันนี้รู้ว่าเป็นเพลงอะไรแต่ของพี่กุ้งไม่ ไม่ค่อยชิน ของพี่กุ้ง ไม่ค่อยชิน
ก็เลยไม่ค่อยมั่นใจ ใช่ครับแล้วก็มันเป็นออกสำเนียงลิเกด้วย อืม
เอาล่ะก็ต้องตัดสินใจให้ดีนะครับถ้าหยุดตอนนี้ก็คือรับหกหมื่นบาท
แต่ถ้าสู้ต่อเสี่ยงนิดนึงคือถ้าพลาดพลั้งร้องผิดขึ้นมาไม่ว่ากรณีใดก็แล้วแต่นะครับ
ถ้ามีอยู่ก็เหลือครึ่งหนึ่งเหลือสามหมื่นแต่ตัวช่วยอยู่ต้องสองตัวนะอย่างที่บอกเพราะฉะนั้นตัดสินใจให้ดี
ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่ห้านะครับมูลค่า แปดหมื่น บาท ครู ตัดสินใจว่าจะสู้หรือจะหยุดครับ

คนบริหารเงินก็คือคุณแม่ ครู ร้อง